อย่าให้พี่เปิ้ลเมาส์เมาส์เยอะกว่านี้เก็บไว้ก่อน

ที่กุ๊บกิ๊บต้องตอบด้วยนะฮะ ใช่
หรือว่ากวาง The Face Thailand The Face Thailand.

กิ๊กรักกันกับเจ้าพ่อขาแรปอย่างพี่โจอี้บอย

แล้วเออไปรักกับพี่โจอี้เนี่ยไม่เท่าไหร่
ถ้าแฟนเก่าของคุณกวางหรือว่าคุณโน๊ตนาธีเนี่ย
ไม่โพสต์เฟซบุ๊กไม่ประกาศผ่านโลกโซเชียลว่า

เออคือโพสต์สเตตัสแล้วคือสเตตัสนางนี้นะ
มีประเด็นติงไปถึงนี่

หลายคนก็เลยมองเลยว่าเอ๊ะนี่มันเป็นการสื่อไปถึงว่า
เขาโดนแย่งชิงมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไง

เป็นคนแบบเปิดประเด็นนี้ขึ้นมา
คราวนี้ถึงทีของน้องกวางกันบ้างแล้ว
ปล่อยให้เรื่องราวมันดำเนินกันมาพักใหญ่
แล้วคนก็เมาส์กันไปต่างนานานะฮะ

คราวนี้กวางขอพูดเลยดีกว่าว่า
ตกลงแล้วพี่โจ้เนี่ยจีบเธอหรือเปล่า
หรือว่าเธอจะเป็นคนที่ออกตัวแรงไปหรือเปล่า

เหมือนโพสต์คล้ายๆพูดถึงความรักครั้งเก่าที่ผ่านมา ก็ธรรมดาเนาะ

จริงแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะเคลียร์กันแล้วเรียบร้อย
ก็มีคุยบ้างค่ะแต่ว่าพี่เขาก็โอเค

เพราะว่าต่างคนก็ต้องต่างทำหน้าที่ของตัวเองไป
ใช่ค่ะ จบกันคือจบกัน

ก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปตอนนี้ก็เรื่อยมากกว่า
อันนี้ก็ต้องไปถามพี่เขาค่ะ ใช่
แล้วเราเป็นผู้หญิงเราพูดเราก็ดูออกตัวแรงใช่ไหม
ก็มีคุยกันบ้างแต่ว่าก็ต้องลองถามพี่เขาดูอะค่ะ
ดันก็ก็เหมือนกับประมาณว่าเราเพิ่งมาใหม่ๆในวงการอะเนาะเรา
สิ่งที่เราอยากให้คนโฟกัสก็คือแบบว่าเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะมันก็ต้องปรับตัว
กวางนี้ตอนนี้กำลังจะมีผลงานกำลังรอออนแอร์อยู่

โน้ตนาธีเนี่ยก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่เหมือนกัน
ปลูกป่าเหลือเกินนะฮะฮะ เขาเขา คืออะไร คืออะไรคะ
ไปปลูกป่าไม่ได้ว่าอะไรโจ แล้วแต่ แล้วแต่ พี่เปิ้ลเลยค่ะ พี่เปิ้ลไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้จริงๆเหรอ?
ตามสบายฮะอยากทำอะไรก็ทำเลย นะฮะ จริงเหรอพี่เปิ้ลไม่รู้อะไรมากกว่านี้เหรอ?

รู้แต่ว่าโจอี้บอยชอบปลูกป่า โอเคโอเคพี่โจ้ชอบปลูกป่าสรุปข่าวนี้ดิฉันรู้รู้แค่นี้
รู้แค่ว่าทั้งหมดคือพี่โจ้ชอบปลูกป่า